ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

พร้อมค่ะ

เราก็จะมีเพลงโจทย์มาให้นะครับ

คิดว่ารู้ว่าแค่เพลงอะไรนะครับ

มาเลยครับ เอาละครับ น้องเปาวลีนะครับคิดว่าเพลงอะไรครับ

ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

เต้นลงมาช่วยกันทำบุญ

จะต้องแบบดูทีละคำเลยว่าถูกไม่ถูก ใช่ครับ
ใช่ ร้องผิดไม่ได้คือรายการของเราจะให้เครดิตให้ให้เกียรติกับครูเพลงทุกท่านที่เขาได้ได้แต่งมาแล้ว

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

โห original เลยอะ อืมต้อง original มีให้ซ้อมไหมมีให้ซ้อมไหม

ยาว ยาว
ว่า ฟังมาแล้ว คือคือนึกออกค่ะว่าเป็นเพลงอะไร อือฮึ

ระดับนักร้องอาชีพอย่างนี้ก็ร้อยกว่าแล้วล่ะครับผมว่า

โอ้โหอย่างนี้ร้องแล้วถอยหลังด้วยก็ได้

อะไรเงี้ย นั่นแน่ มุกแพรวพราว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ดีมากครับเก็บเอาไว้ให้เพื่อนอีกสิบเอ็ดท่าน

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

ครับ

รู้ไหม

ไม่คิดหลังความรัก
ไม่คิดว่าสงสัยจะถูกลงไป
เชื่อกับพิเศษที่กลับมา
ยังไม่ใช่เกิดอะไร
เมื่อไรเนาะ

รู้ ให้

ความรักของคุณดุจกังหัน หมุนเปลี่ยนเวียนพันดุจน้ำทะเล รักง่ายถ่ายเท อยู่ทุกวัน
เมื่อไรสายตาของเธอที่หวานซึ้งใจ
เลิกมองหญิงใดสาวใดที่ไหน

สายตาของคุณคุณรู้บ้างไหม
มองหญิงที่ไรหัวใจสั่น
อยากให้เธอนั้นมองฉันเพียงผู้เดียว
อยากให้โลกนี้ต้องพลันหยุดหมุน
อยากให้หัวใจของคุณ
หยุดปองยิ่งใดมาข้องเกี่ยว
อยากให้โลกนี้เหลือส

จะได้ไม่ต้องแลเลี้ยวยิ่งอื่นใดเข้ามาผูกพัน

คิดว่าเราร้องถูกทุกคำไหมครับ
มาลุ้นกันเลยนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาทนะครับ
ได้หรือว่าร้องผิดครับ โอ๊ยตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณปาวลี ร้อง

ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
รับแล้วค่ะ ห้าพัน บาทครับ
ร่วมทำบุญไปแล้วหนึ่งท่านนะครับร้องได้
จริงนะครับเพลงนี้ก็คือเพลงคอยวันเธอใจเดียว
ของศิลปินคุณเรียมดาราน้อยนะครับก็
เพลงนี้เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ดังต่อเนื่องมาจากเพลงที่รักเรารักกันไม่ได้
เป็นฝีมือการแต่งโดยคุณจิตกรบัวเนียม
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งที่ถือว่าขึ้นหิ้งอีกเพลงหนึ่ง
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณปาวรีนะครับเป็นคนแรกนะครับ
ทำสำเร็จแล้วนะครับทำบุญได้เป็นคนแรกนะครับ
ก็เรียกว่าสบายใจแล้วหมดหน้าที่ของเรา
หมดหน้าที่ของเรามีอะไรจะบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้
ก็วันนี้ดีใจนะที่ได้มาร่วมทำบุญกันเนาะ
ก็เป็นคนแรกแล้วก็ได้ห้าพันไปแล้ว
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนให้ได้หนึ่งล้านบาทเลย

ครับ เดี๋ยวกลับไปนั่งที่ก่อนนะคะ
โอ้โห น้องปอนี่ร้องเพลงเก่งมากเลยนะคะ

เดี๋ยววันที่ สิบหกสิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ
อุ้มเองเนี่ยก็จะพยายามร้องให้ถูกค่ะ

ยังไงก็ฝากติดตามชมแล้วก็เชียร์อุ้มกันด้วยนะคะ
ในรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ